เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ สิบเอ็ด ออกมาเมื่อเช้า
นี้นะครับบอกว่าตีสี่วันนี้นะฮะพายุไซโคลนอัศนีซึ่งมีกำลังแรงเนี่ยบริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางในวันนี้เลยสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
เพราะว่าทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางคือมีกำลังแรง
แหละและทำให้มีฝนตกต่อเนื่องมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ
แล้วเขามีการเตือนกัน สิบห้า จังหวัดทั้งเหนือทั้งกลางทั้งใต้
ต้องระวังเลยเราไล่ตามจังหวัดเลยนะครับ
แม่ห้องศรเชียงใหม่ตากนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ
ภาคกลางเพชรบุรีประจวบคลีขันภาคใต้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ต
เฝ้าระวังอุทธกภัยฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องตกสะสม
อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
ระวังไปเป็นสัปดาห์นะฮะตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเลยนะครับ ใช่ค่ะ นี่เตือนภัยกันเรื่องสภาพอากาศนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ในพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไง
ส่งข้อความมาบอกกันได้เหมือนกัน แพร่ท้องฟ้ามืดครึ้มคุณผู้ชมส่งเข้ามาแล้วนะฮะ
บอกต่อกันมาหน่อยนะครับกรุงเทพมนครก็ฝนตกหนักทั้งวันเหมือนกัน
คือตกตั้งแต่เช้าเลยเมื่อเช้าออกมาเนี่ยโอ้โหน้ำก็ยังรอการระบายอยู่
เพราะฉะนั้นขับรถขับราช่วงนี้ระมัดระวังด้วยนะคะทีนี้มาดู